พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถ

สวัสดีค่ะ

ตอนนี้แม่หมอนี่เป็นเน็ตไอดอล

แต่วันนี้แขกรับเชิญไม่ใช่กะละแมค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเป็นเน็ตไอดอล
ที่หลายหลายคนติดตาม
รวมทั้งสามีของแม่หมอแหม่มด้วย

ชอบผู้หญิงคนนี้ดูตลอดดูตลอดเวลา
ขอบอกว่าแข กรับเชิญของเราในวันนี้ ชอบค่ะ

แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฮอตในโลกออนไลน์

ไม่ว่าจะโสดไม่ว่าจะไม่โสดไม่ว่า
ยิ่งโสดยิ่งตามตอนนี้ยิ่งโสดคนยิ่งตาม
จะพูดถึงใครไปไม่ได้สำหรับโสดหมาด
ขอต้อนรับน้องทัพทิมมัลลิกา

นี่เป็นคนที่ต้องอยู่กับ การถ่าย ทำการถ่าย ทำตัวเองการแบบว่าเออเหมือน เหมือนถ่ายทอดสดตัวเอง เป็นยุค แรกๆนะ ค่ะ

จะพูดในโซเชียลน่าจะเป็นยุคแรกๆทับทิมเป็นคนทำคนแรก ๆ เลย
ก็เหมือนเหมือนเป็นรุ่นบุกเบิกมากกว่า ค่ะ ฮะ

ทับทิมคิดว่ามันเป็นเรื่องมีเกียรติที่น้องๆ หรือว่าคนดูเนี่ย
ก็คือเป็นตัวอย่างให้คนอื่นโดยที่เรา

อยู่ดีมาถ่ายทอดสดตัวเอง

ไหนลองดูบางคนจะต้องทำแอปแบ๊ว

ของทับทิม เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่า

บางคนขับรถไปหัวหินก็ถ่ายทอดสด

จริงๆทับทิมไม่ได้ไม่ได้อัปเดตไลฟ์สไตล์ตัวเองไปเรื่อยเปื่อยนะ
เออ ส่วนมากจะอัปเดตเรื่องราวดีๆ มากกว่า
ถ้าติดตามจริง ๆ จะรู้ว่าทับทิมจะอัปเดตเรื่องงานเยอะมาก
สิ่งที่เราทำในแต่ละวันเราทำเรื่องอะไรดีเราก็โพสต์ลงไป
เพราะว่าหนึ่งคือเป็นเน็ตไอดอลเราต้องเลือกแล้วว่าคอนเทนต์อะไรต่างๆ
ที่เราจะให้คนที่ติดตามเราดูเนี่ยเขาได้รู้ว่าเราทำอะไรที่ดีๆ
ชั่วโมงคุณอยู่กับการถ่ายทอดสดกี่ชั่วโมง
วันหนึ่งทับทิมใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง
ถือว่าถือว่าพอดีหรือเยอะไปหรือน้อยไป
ยังถือว่าน้อย โอเคถ้า จริงเหรอมีคนเยอะกว่านี้เหรอ ยังน้อยเนาะ
ยังน้อยนะคะ ถ้าสมมุติสี่ถึงหกชั่วโมงนี่ยังถือว่าน้อย
เพราะว่าเด็กในทุกวันนี้พี่ฟังแล้วจะแปลก
เขาสามารถอยู่กับการถ่ายทอดสดตัวเองเนี่ยสูงสุดตอนนี้สิบหกชั่วโมง
บ้า มันไม่ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเลยนะถ้าอย่างนั้น โอ้
เขาบอกว่าการปฏิสัมพันธ์ของเขาเนี่ยก็คือการที่ คนทักเขาเข้ามาเนี่ยก็คือ
มันดูแปลกแปลกไปไหมเพราะว่าหนึ่งเราเป็นเน็ตไอดอลผู้คนให้ความสนใจเยอะค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราต้อง ใช้ชีวิตให้มันดูปกติที่ไม่ได้อยู่ในในอินเทอร์เน็ตอะ
จริง ๆ แล้วทัพทีมเชื่อว่าทัพทีมมีความเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็มีความเป็นคนปกติสูงนะคะ
คือทับทิมเนี่ยแยกตัวเองจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็โลกแห่งความเป็นจริงออก

คือไม่สามารถที่จะกินได้หรือไม่อยากออกไปเจอใคร
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องยืนได้ด้วยตัวเอง
เราก็ต้องกันตัวเองจากโรคที่เราจับต้องไม่ได้เหมือนกัน
เพราะอินเทอร์เน็ตเราไม่ทราบจริงๆว่าใครดูเราอยู่

แล้วตอนเป็นโสดใหม่ๆอะชีวิตจริงเศร้าไหม
เป็นโสดใหม่ๆชีวิตจริงเศร้าไหมมันก็เศร้าอยู่แล้ว

ช่วงหน้าเราจะผ่านดวงเลยนะ

ช่วงหน้ากับท้องทะลุดาวสักครู่เดียว
ดงว่า งาน ทำงานด้วยกันทุกวัน ทำงานด้วย
แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม?
จากความรักครั้งที่แล้วบางคนบอกว่าเข็ดไหมทับทิมจะตอบว่า ไม่เข็ด ใช่ไม่เข็ด